เรื่องที่เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะครับ

บัวขาวบัญชาเมฆเองก็เจอแฟนชาวเน็ตของกัมพูชาถล่ม

ล่าสุดก็ออกมาทวงหนี้ สองจุดเจ็ด ล้านจากทางกัมพูชานะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้เลยนะครับ
ก็เป็นดราม่าในรอบเดือนเลยนะครับ
ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของประเด็นที่กัมพูชานั้นค้างหนี้บัวขาวอยู่นะครับ
รวมจำนวนเงินทั้งสิ้นเนี่ยเป็นจำนวนเงิน สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้า บาทนะครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ
ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจ่ายเงินในส่วนนี้ด้วยในรายการนี้นะครับ
ก็รายการนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมกุนคาแมร์นะครับ
ศิลปะของประเทศกัมพูชาเขานะครับ
ใจความสำคัญที่บัวขาวออกมาโพสต์นะครับ
ก็บอกว่า คนกัมพูชาเนี่ยปกป้องชื่อเสียงประเทศด้วยการทำร้ายบัวขาวนะครับ
ที่บัวขาวไม่เคยพูดสักคำนะครับว่าคนเขมรคือคนผิด
เพียงแต่โพสต์ให้ช่วยเขาตามหาคนผิดนะครับ
ซึ่งก็ไม่พ้นเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้มีอำนาจในประเทศเจ้าภาพกัมพูชาที่ไม่ยอมชำระหนี้นะครับ
ตอนจะโปรโมทกุลคแมร์ก็มาขอให้บัวขาวช่วยนะครับ
แต่พอเสร็จงานเนี่ยด่าไม่มีชิ้นดีตั้งแต่เรื่องเชื้อสายกุย
คิดเองว่าบัวขาวดูถูกนะครับ
หนักสุดคือไม่นึกถึงตอนที่ยืมชื่อเสียงบัวขาวไปโปรโมทก็ขอเรียกร้องให้
ชัดเจนเลยต่อการจัดกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ครับก็แน่นอนนะครับว่ากุนขแมร์ไม่ใช่กีฬาที่ถูกรองรับ
รวมทั้งไม่มีชาติสมาชิก สี่สิบ ชาติ แล้วก็ไม่มีแข่งขันในรายการ
ล่าสุดก็มีรายงานว่าชาติในอาเซียนเนี่ยเตรียมจะส่งแข่งนักกีฬากุนขแมร์ตรง
โดยชาติอื่นๆกรณีก็จะไม่ส่งแข่งนะครับ ทั้งมาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโด
นะครับก็แน่นอนนะครับทำให้แข่งขันในครั้งนี้อาจจะไม่ถูกจัดได้
ว่าจะมีการจัดกุลคแมร์บรรจุแข่งขันในรายการนี้

แน่นอนว่ามีโอกาสสูงครับที่จะไม่มีจัดกุนขแมร์ได้ครับ
มาปิดท้ายที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
เป็นประธานแถลงข่าวโครงการการแข่งขันเจสสกีระยะทางไกลนะครับ
นอกชายฝั่งชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม นะครับ
วันที่สิบหกถึงสิบเก้ามีนาคมปีนี้นะครับ
แบ่งเป็นกิจกรรมรอบเกาะที่เน้นนำเสนอความสวยงามหนึ่งวันนะครับ
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมแล้วก็การแข่งขันโปรชิงแชมป์โลก สอง วันนะครับ สิบแปด กับ สิบ
มีนาคมโดยมีโชงบรูโน่นะครับ
พาสเตโรโลแชมป์โลกเจสสกีระยะทางไกล
ชาวฝรั่งเศสเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้นะครับ